ตอนนี้มีมุกใหม่ๆของมิจฉาชีพบางทีเนี่ยเขาจะส่งข้อความมาว่า
คุณเนี่ยชำระค่าไฟเกินฉะนั้นเดี๋ยวเขาจะเอาลิงก์มาให้
แล้วคุณก็กดซะจะได้ทำการคืนเงินให้นะครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเออคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าว่า
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยนะเขามีปัญหาในการจัดตั้งรัฐบาล
จะขอยืมเงินสักพันหนึ่งอะติดตามในเช้านี้ต้องรู้
นี่มุกมิจฉาชีพคุณผู้ชมอ้างตัวเป็นทีมพิธาลิ้มเจริญรัฐ
ทิมพิธาเรียวทิมพิธาตัวจริงกลัวจะไม่เชื่อว่าเป็นตัวจริงครับ
ข้อความเขาบอกว่าสวัสดีครับผมชื่อทิมพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
ตอนนี้ผมกำลังจัดตั้งรัฐบาล แต่มีปัญหานิดหน่อย
ผมอยากให้คุณช่วยส่งบัตรให้ผมพันบาทน่าจะเป็นบัตรเติมเงินคุณผู้ชม
เพื่อเป็นค่าดำเนินการเอกสาร โอ้โห เมื่อผมจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วนะ
เห็นแบบนี้ก็ลิงยังรู้ฮะมิจฉาชีพครับแบบนี้อย่าไปเชื่อครับ
แล้วมิจฉาชีพมันจะส่งข้อความแอบอ้างว่าเป็นการไฟฟ้านครหลวงครับที่จดมิเตอร์ไปผิดแล้วคุณเนี่ยจ่ายค่าไฟมาเกินจะส่งลิงก์มาให้คุณด้วยนะให้คุณติดต่อ
เจ้าหน้าที่เพื่อรับเงินคืนครับ การไฟฟ้านครหลวงก็มาแจ้งเตือนว่าอย่าได้กดลิงก์เด็ดขาดเชียวนะ

โดยทางกฟนครับการไฟฟ้านครหลวงไม่มีนโยบาย

แต่ถ้าคุณได้รับข้อความแล้วไม่แน่ใจ
ติดต่อการไฟฟ้านครหลวงโดยตรงก็ได้

ส่วนใครต้องการกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาปี สองพันห้าร้อย
ทางกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศครับ
เปิดให้ทำเรื่องกู้ยืมได้แล้วผ่านแอปพลิเคชัน
โดยเปิดให้ผู้กู้ยืมรายใหม่สามารถจะยื่นกู้ได้
ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
และทำเรื่องยืนยันการกู้ยืมให้เสร็จ
ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อย
ทั้งผู้กู้รายใหม่และรายเก่าครับ
โดยนักเรียนนักศึกษาที่จะกู้ยืมกยศได้

ต้องเรียนในสาขาที่เป็นความต้องการ
และมีความจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ
ศึกษาในสาขาวิชาที่ขาดแคลน
และมีผลการเรียนดีเพื่อสร้างความเป็นเลิศครับ
เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาให้มากขึ้นครับ